ต่อกันที่ฟุตบอลกันบ้างครับหลังจากที่เราไม่ประสบความสำเร็จในซีเกมนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าทีมชาติไทยในชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อุ่นกับทีมในระดับที่เป็นระดับนานาชาติ
เพราะว่าทีมส่วนมากที่เขาจะมาแข่งขันรอบสุดท้ายที่ไทยเนี่ยส่วนมากเขาจะมากันหลังปีใหม่
ก็คือมากันวันที่สองมกราคมนะครับก็เลยทำให้ทีมเหล่านี้เนี่ยยังมาไม่ถึง
แล้วเราเองเราก็ต้องพยายามหาทีมในการอุ่นเครื่องเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเป็นทีมในระดับสโมสร
เพราะว่าทีมระดับสโมสรเนี่ยบางทีเขาเตรียมปีซีซั่นอยู่แล้วมีนักกีฬาอยู่แล้ว
รู้สึกอย่างบุรีรำก็เข้าแคมป์แล้วนะครับ นะครับ
ก็ต้องดูรอยืนยันอีกทีนึงว่าว่าจะมีไหมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะไม่มี
หรือถ้ากรณีที่มีจริงอาจจะเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิด
ไม่ได้แบบมีการขายบัตรเปิดให้คนเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเราต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีข่าวด้วยข่าวเพิ่มเติมก็คือสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์นะครับ
ล่าสุดมีปัญหานักเตะแหกแคมป์ในช่วงซีเกมนะครับก็คือนักเตะทีมฟุตบอลนี่แหละ
คือหลังจากเกมที่เขาแพ้ไทยศูนย์ต่อสามเนี่ยมีรายงานว่านักเตะสิงคโปร์เก้าคนเลยนะครับ
ออกจากโรงแรมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วออกไปออกไปเนี่ยไม่เท่าไหร่ออกไปเล่นคาสิโน
ออกไปเล่นคาสิโนจนทำให้มันมันเหมือนกับว่าสมาคมเองเขาก็มองว่ามันเป็นระเบียบที่ไม่สมควร
เพราะว่านักกีฬากับการพนันจริงมันก็ไม่ควรที่จะมาอยู่ด้วยกัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นการพนันที่มีแบบ มีบ่อนถูกกฎหมายแต่ว่าอันนี้มันเป็นการตั้งข้อสังเกตที่มันทำให้เราเห็นนะครับว่าแบบนี้มันเกิดความไม่ไม่โปร่งใสในอาชีพได้
ใช่ครับเก้าคนนะครับที่ออกไปเล่นมีสามคนที่น่าจะน่าจะเป็นการถูกลงโทษสถานหนักเพราะว่าน่าจะเป็นแกนนำนะครับ
ตามรายงานนี้เป็นมิดฟิลสามคนนะครับ
ครับก็เก็บมาฝากกันนะครับเรื่องแบบนี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นในวงการกีฬานะครับมันควรจะเป็นเส้นขนานกันระหว่างการพนันกับการแข่งขันนะครับ